กับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน
ครับซึ่งจีนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมาอุ่นกับไทยเนี่ย
โปรแกรมเดิมคือจะอุ่นกับจอแดนก่อน

เปลี่ยนแปลงจากจอแดนมาอุ่นกับทางเมียนมาหรือว่าพม่าแทนนะครับ

เมื่อสัปดาห์ก่อนไปแล้วที่เรานำเสนอข่าวกันไป
ก็ผสมระหว่างชุดใหญ่กับนักเตะในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีห้าคนนะครับ
แล้วก็เรียกเข้าแคมป์ทีมชาติในวันนี้

ก่อนจะลงเตะอุ่นเครื่องสองนัดก็คือเตะกับพม่าแล้วก็มาต่อไทย
ก็กลายเป็นว่าได้อุ่นกับสองทีมในอาเซียนไปเลยนะครับ

เพราะว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงของทีมพอดี
จะแต่งตั้งทางอองตวนเฮนะครับ
อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

แล้วก็มีการประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้ว

ของทางยานอ่องจอกัปตันทีมจากย่างกุ้งยูเนเต็ดติดทีม
ขณะที่สองซุปเปอร์สตาร์ที่ค้าแข้งในไทยลีก
ทั้งจอโคโคของเชียงรายเนี่ยบาดเจ็บ

อีกหนึ่งคนคืออ่องทูติดภารกิจเล่นให้กับโปรลิสเทโร
เจอกับราชนาวีวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมครับ
มาดูเกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับทีมชาติจีนนะครับย้ำกันหน่อยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะครับจากสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับจะเริ
สัญญาณในเวลา สิบแปดนาฬิกาจากนั้นจะแข่งขันแล้ว